จากเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของอาหาร
ใครที่มีลูกอยากจะเป็นนักบินเป็นกัปตัน
มีด้วยนะมีงานที่เขาจัดให้น้องได้ไปเรียนรู้กันนะคะ
ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองนั่นเองค่ะ
ไลท์สำคัญก็คือการแสดงผาดแผลงนะคะ
เช้านี้บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้ว
เป็นอย่างไรไปติดตามบรรยากาศกับคุณมาซีรี

มีรายงานสดเข้ามาจากกองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ

ด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะคือบรรยากาศที่พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
จูงลูกจูงหลานมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ
ที่เกิดขึ้นที่กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ
โดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะไฮไลท์ของงาน
นั่นก็คือการต่อสู้ของเครื่องบินขับไล่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเช้านี้ค่ะ
บรรยากาศที่ผู้ปกครองพาลูกหลานมาร่วมงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้
กองทัพอากาศดอนเมืองนั้นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
ไฮไลท์ของงานที่เด็กนั้นรอดู
และเพื่อให้เห็นการแสดงได้ใกล้ที่สุดนะคะ
คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองก็พาลูกหลานมาถึงบริเวณกองบินหก ฝูงบินหกศูนย์หนึ่ง
กองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
อย่างครอบครัวคำนวณกิจเดินทางออกมาจากจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่ตีห้าตั้งใจมาร่วมงานนี้เป็น
ตั้งใจมาร่วมงานนี้นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ปีจะมีโอกาสได้ชมการแสดงเหนือน่านฟ้าของกองทัพอากาศไทยอย่างใกล้ชิดแบบนี้เพียงปีละครั้ง
นอกจากนี้ยังมีการโชว์สมรรถนะเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพน
รวมถึงยังมีการจัดแสดงเครื่องบินที่ประจำการและปลดประจำการแล้วจากกองทัพอากาศค่ะ
บริเวณลานจัดงานรวมประมาณ ยี่สิบ เครื่อง
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆมาร่วมถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมากค่ะ
กองทัพอากาศประเมินว่าจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานวันเด็กในปีนี้

โดยมีการเตรียมจุดจอดรถบริเวณรอบกองทัพอากาศดอนเมืองทั้งหมด แปด จุด
รองรับได้ประมาณ ห้าพัน คันค่ะ
จึงได้จัดบริการรถชัตเติลบัสรับส่งประชาชนเข้ามายังจุดที่จัดแสดง ครับใน ส่วนของกองทัพอากาศก็มีความห่วงใยนะครับเพราะว่าเนื่องจากของเราได้ทำได้ทำรถไฟฟ้านะครับตรงเส้นพหลโยธินก็มีการวางแผนเตรียมการอย่างดีในการรับนะครับจัดรถต่างๆรับส่งตั้งแต่ที่จอดรถ ที่โรงเรียนในเรืออากาศไม่ว่าจะมาทางวิภาวดี
ส่งเข้ามาในบริเวณงานนะครับ ครับผม สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังเดินทางนะคะแนะนำว่าให้วางแผนการเดินทาง
หรือโดยสารมาด้วยรถสาธารณะอย่างรถโดยสารหรือว่ารถแท็กซี่ค่ะ
และสำหรับพ่อแม่ท่านใดนะคะที่กำลังตัดสินใจพาลูกหลานนะคะมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติที่นี่นะคะ
ก็สามารถมาได้จนถึงเวลาประมาณสามโมงครึ่งค่ะ
และอย่าลืมนะคะเขียนชื่อที่อยู่รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ติดตัวน้องๆไว้ในกระเป๋านะคะ
เพราะว่าหากมีการพัดหลงนะคะจะได้มีช่องทางในการติดต่อค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากกองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ